นี่ก็มีเรื่องช็อกเกิดขึ้นเหมือนกันนะฮะแต่ว่าคราวนี้เกิดขึ้นเรื่องของการทำงานครับ
เช้าวันนี้ครับที่สำนักงานองค์การค้าครุสภาแถวย่านรัฐพร้าวนะครับ
ลูกจ้างของสกสคแล้วก็เจ้าหน้าที่พนักงานด้วยกว่าพันคนเนี่ยถึงกับช็อก
เพราะอยู่ดีก็ถูกแจ้งในการเลิกจ้างแบบกระทันหัน
คือบางคนเนี่ยถึงขั้นรับไม่ได้เนี่ยโอ้โหกรี๊ดออกมาช็อกจนแบบสลบเป็นลมเลยนะฮะ
เนี่ยครับบางคนก็พอรู้ข่าวของตัวเองก็ไม่ไหวฮะรับไม่ได้รับไม่ทันกระทันหันเหลือเกินครับ
เช้าวันนี้องค์การค้าของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ
และสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา

คำสั่งเลิกจ้างพนักงาน เก้าร้อยหกสิบเอ็ด คนนะครับให้มีผลตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมนี้นะครับ
โดยบอกว่าองค์การค้าซึ่งเป็นองค์กรจัดหาผลประโยชน์ให้กับสกสค.
มีหน้าที่บริการส่งเสริมระบบการศึกษาของชาติ ตามที่สกสคมอบหมาย
แต่ว่าประสบปัญหาขาดทุนมากว่า สิบห้า ปีจำเป็นต้องเลิกจ้างนะฮะทั้งพนักงานเจ้าหน้าที่หรือว่าลูกจ้างนะครับ
เพื่อปรับปรุงอัตรากำลังและผลประโยชน์ตอบแทนขององค์การค้าของสกสคให้สอดคล้องกับภารกิจนี่ฮะ
พอรู้ข่าวก็มาขนของกลับบ้านกันวันนี้นะฮะจักรยงจักรยานนะครับ
เจ้าหน้าที่บางคนก็บอกว่าทำงานมาเนี่ยยี่สิบสามสิบปีมารู้ข่าวกันแบบฟ้าผ่า
มีรายชื่อติดที่บอร์ดในเช้านี้ว่าต้องถูกให้ออกด้วยตกใจพูดไม่ออกนะฮะ
ทีแรกก็เป็นข่าวลือมาก่อนวันนี้เป็นข่าวจริงโอ้โหรับกันไม่ทันเหมือนกันนะครับ
บางคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วพนักงานผิดตรงไหน
ปัญหาขัดทุนเนี่ยมันเกิดจากบอร์ดบริหารงานหรือเปล่า
บริหารงานผิดพลาดจนขาดทุนสะสมแล้วมาลงที่พนักงานทำไม
สิ้นเดือนนี้วันนี้เราหวังว่าเราจะได้เงินจะไปต่อชีวิตเราแต่เราไม่มีแล้วอะ
เราจะทำยังไงประกันแบบฟ้าผ่า
บางคนตอนนี้อาจจะคิดไปถึงขั้นฆ่าตัวตายแล้ว
แล้วผมถามว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณตัดสินใจ
มันคุ้มกันแล้วเหรอกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
คำว่าคำว่าเป็นลมคำว่ากรีดร้องคำว่าร้องไห้
มันเกิดอยู่แล้วจากการสูญเสียแต่ผลสูญเสียของการเสียชีวิต
จากการกระทำจากการบริหารของพวกคุณเนี่ยมันถูกต้องแล้วเหรอ
ประธานสหภาพแรงงานองค์การค้าของครูสภาบอกว่า
เรื่องนี้ถือว่าเป็นการเลิกจ้างแบบไม่ชอบทำนะฮะ
ก็จะมาอ้างผลกระทบโควิดสิบเก้าอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้
ตอนนั้นก็มีคำสั่งก็ให้หยุดงานกันไปไม่ถือว่าเป็นวันลาในเดือนมิถุนายนไปแล้ว
แต่มาสุดท้ายก็มาไม่จ่ายค่าจ้างแล้วก็มาออกคำสั่งเลิกจ้างในที่สุด
แบบนี้ถือว่าไม่เป็นธรรมนะครับเดี๋ยวจะประชุมหาทางออกกัน
แล้วก็จะหาทางฟ้องสารปกครองต่อไปนะครับนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็พูดถึงเรื่องนี้ไว้นะครับ

ถ้าเราไม่ปรับมันก็อุ้ยอ้ายอยู่อย่างนี้แหละ
เราต้องพยายามปรับลดงบประมาณบุคลากรภาครัฐลงไปให้ได้ แต่ครั้นี้มันพร้อมหรือยังอะ
ตรงไหนพร้อมได้ก็ทำก่อนเข้าใจไหม
มันจะได้เหลืองบประมาณไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับ
ต้องเห็นใจรัฐบาลพยายามจะทำทุกอย่างแต่มันต้องมีข้อขัดแย้งแน่นอน
หลัดกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าแม้ว่าจะเป็นการเลิกจ้างแบบกระทันหันแบบนี้นะครับ
แต่ก็เป็นการจำเป็นต้องปรับโครงสร้างนะครับก็จะมีการชดเชยให้
ตามเรื่องของฐานเงินเดือนของแต่ละคนนะฮะ
ก็จะจ่ายให้ครบจำนวนภายในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้
เหลือพนักงานทำงานอยู่อีกประมาณเจ็ดสิบกว่าคน
ก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจว่าจะทำต่อหรือไม่อย่างไร
พนักงานที่ถูกเลิกจ้างก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายกำหนด
แต่ว่าเป็นการเลิกจ้างที่กระทันหันตั้งตัวไม่
ทันได้เงินชดเชยมามันใช้ได้ระยะสั้นและระยะยาว
เขามองไปข้างหน้าเขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำอะไรได้ต่อ